ค่ะส่วนที่แพร่ค่ะเมื่อเช้านี้ยุ่งวุ่นกันทั้งเมืองเลยค่ะ
ทำไมฮะ คือตอนเช้าท่ามกลางการจราจร
ติดขัดคนจะไปทำงานควายตัวนี้มันหลุดมา อ๋อมันจะไปทำงาน
มันไม่ได้ มันไม่ได้ไปทำงาน มันไม่ได้บอกมันจะไปไหน เออ
มันมาอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ แล้วมันท้องด้วยไง ไม่รู้ควายใครใช่เนี่ยครับ อ๋อ
มันอยู่แถวหน้าโรงเรียนวัดเมธังกราวาสที่ถนนราชดำเนินนะคะ
กำลังจะไปโรงแรมทาริสแพร่เขาเลยต้องแจ้งให้ตำรวจไปดูหน่อย
เจ้าของอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะเป็นเป็นตัวเมียนะคะ
เหมือนกำลังตั้งท้องด้วยนะคะครับเนี่ยค่ะสุดท้ายลุงนูนมาค่ะ
นูนเป็นเจ้าของก็เดินมารับมันอืม
กลับไปนะคะกลับไปที่บ้านทุ่งต้อมอยู่หลังโรงเรียนวัดเมธังกราวาสนี่แหละนะคะ
โอ้นี่แสดงว่าตอนลุงนูนยังไม่มาก็ได้แค่จดจ้องแบบนี้
เดินไปเดินมา โอ้ เล็งกันไปเล็งกันมา
แต่แต่เขาก็บอกว่าเออมันก็ทำให้ตำรวจกู้ภัย
เขาต้องมาเสียเวลาดูความวุ่นวายเพราะมันอยู่บนท้องถนนไงอืม
มาเลี้ยงในเขตเทศบาลแล้วปล่อยให้มันออกมาเพ่นพ่านสร้างความวุ่นวาย
นะคะก็ต้องกลับไปอยู่ในที่นะ

ที่แพร่เมื่อเช้านี้ก็ตกอกตกใจกันค่ะ

วันนี้ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้คุณผู้ชมได้ปัดที่นอนให้ดี
ระวังมีตะขาบใต้ตรงใต้เตียงก็อย่าเก็บของให้มันเยอะ